ทีนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องของทางเลี่ยงกันหน่อยทางหลักๆเรารู้กันอยู่แล้วล่ะว่าเป็นเส้นทางไหน
แล้วก็เรารู้กันอยู่แล้วด้วยว่าเส้นทางไหนรถจะติด
ที่คุณอรัชพรบอกไปนะคะหลายเส้นทางที่ติดเป็นประจำทุกๆปี
ในช่วงเทศกาลไม่ว่าจะเป็นสงกรานหรือช่วงปีใหม่ละค่ะ
ทีนี้มาดูทางเลี่ยงกันหน่อยว่ามีทางเลี่ยงทางไหนบ้าง
ที่อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเดินทางของประชาชนนะคะ
สำหรับเส้นทางจากกรุงเทพมหานครไปยังภาคเหนือค่ะ
สามารถใช้เส้นทางที่หนึ่งจากกรุงเทพไปรังสิต
ผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี อำเภอมโนรม
มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครสวรรค์
ส่วนเส้นทางที่สอง จากกรุงเทพก็ไปทางนนทบุรีนะคะ
ผ่านจังหวัดสุพรรณบุรีชัยนาธแล้วก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครสวรรค์

อ้อมนิดนึงแต่ว่าถ้ารถไม่ติดอาจจะถึงเร็วกว่าได้นะ
ส่วนเส้นทางที่สามค่ะ กรุงเทพแล้วคุณผู้ชมก็ไปทางนครปฐม
มุ่งหน้าไปสุพรรณบุรีผ่านอุทัยธานีก็เข้าสู่นครสวรรค์เหมือนกัน
ดังนั้นไปรวมกันนครสวรรค์เนี่ยตรงจุดนั้นแหละอาจจะรถติดได้นะคะ
เราเลี่ยงได้สามทางแล้วก็ ไปเจอกันนครสวรรค์แล้วค่อยไปต่อ อืม
ส่วนเส้นทางที่สี่ กรุงเทพก็วิ่งไปรังสิตนะคะ
ผ่านอำเภอวังน้อย พระนครศรีอยุธยา ตรงไปสระบุรี ลพบุรี อำเภอตากฟ้า
จากนั้นก็มุ่งหน้าสู่พิษณุโลก
ส่วนเส้นทางจากกรุงเทพไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาดูเส้นทางที่หนึ่งกันก่อนค่ะ
ไปทางจังหวัดสระบุรีอำเภอม่วงค่อมอำเภอท่าหลวงอำเภอด่านขุนทดอำเภอขามทะเลสอ
จากนั้นก็มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมา
ส่วนเส้นทางที่สองค่ะ จากกรุงเทพไปสระบุรีอำเภอม่วงค่อมอำเภอท่าหลวงเหมือนกัน
แล้วก็เข้าไปปากช่องมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชศรีมา
ส่วนเส้นทางที่สามกรุงเทพก็ไปทางวิ่งไปวังน้อยนะคะ
แล้วก็ไปต่อที่จังหวัดสระบุรีผ่านปากช่องมุ่งหน้าสู่นครราชสีมาเหมือนกัน
ลองดูนะคะ สามสี สาม เส้นทาง
ส่วนเส้นทางที่สี่ จากกรุงเทพไปทางนครนายกค่ะ
ผ่านอำเภอบ้านนาอำเภอแก่งคอยอำเภอปากช่องแล้วก็เข้าสู่นครราชสีมา
ส่วนอีกหนึ่งทางเลือกนะคะเส้นทางที่ห้าค่ะ
ไปทางจังหวัดฉะเชิงเทราผ่านอำเภอพนมสารคามอำเภอกบินบุรี
อำเภอวังน้ำเขียว อำเภอปักธงชัย แล้วก็เข้านครราชสีมา
นี่นะคะลองเลือกกันดู ห้า เส้นทางไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ส่วนถ้าคุณผู้ชมจะไปภาคใต้มาดูกันหน่อยว่ามีเส้นทางไหนบ้าง
เส้นทางแรกค่ะ มุ่งหน้าไปสมุทรสาครนะคะ จังหวัดสมุทรสงคราม
อันนี้เส้นปกติ ค่ะ ที่ไปกันบ่อย
เส้นทางที่สองลองดูค่ะ อำเภอสามพรานผ่านนครปฐมนะคะ
ราชบุรีค่ะแล้วก็ผ่านแยกวังมะนาวเหมือนกัน
จังหวัดเพชรบุรีแล้วก็มุ่งหน้าไปยังประจวบคิริขัน
ส่วนเส้นทางที่สามวิ่งถนนบรมราชชนนีไปเลยนะคะ
แล้วก็ผ่านอำเภอนครชัยศรีจังหวัดราชบุรี
ไปแยกวังมะนาวแล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่ประจวบคิรีขันธ์เหมือนกัน
ปีนี้กรมทางหลวงเขาคาดการณ์แบบนี้คุณผู้ชม
ต่างระดับบางปะอินเนี่ยรถน่าจะติด
เพราะว่าเป็นจุดศูนย์รวมของรถที่จะไปภาคเหนือ

เพื่อเป็นการลดปริมาณรถที่จะหนาแน่นบริเวณนั้น
ประชาชนใช้เส้นทางถนนผลโยธิน
เลี้ยวซ้ายใช้ทางหลวงหมายเลข สามสองหนึ่ง

ไปถึงต่างระดับบางประหันได้ค่ะ
เส้นทางที่เราลากเส้นให้คุณผู้ชมดูสีเหลืองๆนี่นะคะ
ใช้เส้นทางนี้เนี่ยก็เลี่ยงกันไป

ถนนกาญจนาภิเษกด้านตะวันออก
ก็เลี่ยงรถติดนะคะที่บริเวณต่างระดับบางปะอิน
ให้ไปใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่งค่ะ
ตรงไปสักประมาณกิโลเมตรที่หกสิบห้า

แล้วก็ตรงไปจะไปบรรจบกับทางหลวงหมายเลขสามสิบสองนะคะ
ตามเส้นทางหน้าจอตอนนี้ค่ะ